มาดูเรื่องราวของชนิดกีฬาอื่นกันบ้างนะครับ
ซึ่งแน่นอนการแข่งขันก็ถือว่าเข้มข้นมันมีสมหวังแล้วก็ผิดหวัง

ผลงานจากที่เคยมีเหรียญติดไม้ติดมือตลอด

ทนต้องกลับมาทบทวนแล้วก็พัฒนาผลงานกันใหม่

การเข้าชิงหญิงเดี่ยวกันเองของนักกีฬาไทย
ทั้งลักษิกาแล้วก็อัญชิสาเนี่ยนะครับก็น่าสนใจนะครับ
อันชิสาเนี่ยเป็นเด็กในวัยเพียงแค่สิบเก้าปี
นะครับแล้วก็ทิ้งภารกิจสำคัญส่วนตัวของตัวเอง
เพื่อมารับใช้ทีมชาติสี่เกมในชุดนี้นะครับ
ไปตามได้จากรายงานครับ
หากจะพูดถึงนักเทนนิสหญิงของไทยในเวลานี้
หลายคนคงนึกถึงแต่ชื่อของลักษิกาคำขำ

ไทยสามารถทวงแชมป์เทนนิสหญิงประเภททีมมาได้
หนึ่งในนั้นมีชื่อของออมสินอัญชิสาฉันทะ

อย่างไรก็ตามออมสินตัดสินใจเลือกกลับมารับใช้ทีมชาติ

แม้ว่าตัวเองกำลังมีลุ้นแชมป์กับมหาวิทยาลัยโอคลาโฮมาสเตท
ในการชิงแชมป์ระดับประเทศสหรัฐอเมริกาก็ตาม
เพราะเจ้าตัวต้องการคว้าเหรียญทองในซีเกมให้ได้สักครั้งในชีวิต
ก็ที่หนูเลือกมาแข่งซีเกมเพราะว่าเป็นเป้าหมายของหนูตั้งแต่
ก่อนที่หนูจะไปเรียนที่อเมริกาแล้วค่ะ
ว่าอยากจะทำให้ได้เหรียญเงินหรือว่าเหรียญทองในรอบนี้ค่ะ
สำหรับหนูเทนนิสให้ แทบจะทุกอย่างในชีวิตเลยค่ะ
แบบว่าทำให้แบบ หนูมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็มีเงินมีสปอนเซอร์
แล้วก็แบบมีโค้ดมีเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จริงเทนนิสมันก็มันก็เหมือนกันเลยค่ะ
เพราะว่าไปแข่งที่นู่นมันก็เล่นเป็นทีมเหมือนกัน
ถ้าแพ้ก็คือแพ้ด้วยกันถ้าชนะก็ชนะด้วยกัน
แต่ว่าตรงนั้นมันติดเป็นเหมือนชื่อมหาลัย
แต่ว่าตรงนี้มันติดเป็นทีมชาติอะค่ะ
มันติดเป็นธงชาติ มันก็เลยหนูคิดว่าตรงนี้มันสำคัญมากกว่า ออมสินใช้เวลาไม่นานสามารถก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้
เป็นครั้งแรกในซีเกม สองพันสิบเก้า พร้อมกับสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเป็นม้านอกสายตา
คว้าเหรียญทองแดงในประเภทหญิงเดี่ยว

เธอคือกำลังหลักของวงการเทนนิสไทยในระยะยาว
จริงมหาวิทยาลัยที่ออมสินเล่นนะครับ
เขาก็ต้องการตัวให้ออมสินอยู่เล่น

เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยนะครับให้ทุนการศึกษา
ที่ค่อนข้างเยอะกับออมสินมากพอสมควร

น้องก็ยินดีที่จะ ถอนตัวจากการเล่นกีฬามหาวิทยาลัย

ครับด้วยออมสินเองนะครับมาจากครอบครัว
คุณพ่อก็เป็นจ่าทหารนะครับคุณแม่ก็ยังไม่มีรายได้
แต่ว่าสมาคมก็พยายามช่วยเต็มกำลัง

ก็ค่อยปั้นมาดูแลกันมาหลายปีนะครับออมสินนะ
จนถึงวันนี้นะครับก็คิดว่าสิ่งที่
สมาคมร่วมกับครอบครัวน้องทำร่วมกัน
ก็ได้ผลิดอกออกผลก็สามารถที่จะเห็นความสำเร็จได้ครับ
ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กน้องคนอื่นนะครับ

ก่อนจะลุกขึ้นมาสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า
จนสามารถเอาชนะใจตัวเองได้
นำพาไปสู่ความสำเร็จกับการคว้าเหรียญทองได้จากประเภททีม
ด้วยความมุ่งมั่นเชื่อว่าในอนาคตเธอจะประสบความสำเร็จในประเภทเดี่ยวได้ไม่ไกลเกินเอื้อม
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ ธนรัตน์ เฟื่องไทยกุล รายงาน
ขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้สนับสนุนอาหาร
และการสื่อสารทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ